ทุกวันเสาร์สุดท้ายสิ้นเดือนของทุกเดือน
เราจะมาเจอกันเร็วแบบนี้นะครับ
นาฬิกาสามสิบนาทีก็คือบ่ายสอง
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็ยังคงติดตามกันได้เหมือนเดิม
ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยปรับเปลี่ยนเวลาเล็กน้อยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาอัปเดตความคืบหน้ากรณีคุณแตงโมก่อน
ล่าสุดแล้วนะคะก็พบว่าเป็นร่างค่ะ
เสียชีวิตนะคะอยู่บริเวณหน้าโป๊ะใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ติดตามมาตั้งแต่
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะ
กรณีคุณแตงโมนิดาหรือชื่อเดิมพัทรธิดาพัชรวีรพงศ์
นางเอกสาวชื่อดังที่นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปกับเพื่อน
จากนั้นก็เกิดการพลัดตกและจมหายไปกับกระแสน้ำ
ในช่วงที่เกิดขึ้นนั้นก็คือเป็นช่วงที่ใกล้กับสะพานพระราม

ตั้งแต่ตำรวจได้รับแจ้งก็คือประมาณสักห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ก็ติดตามค้นหากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
จนล่าสุดวันนี้ค่ะเวลาบ่ายโมงสิบนาที
มีรายงานว่าพบนางสาวนิดาพัชระวีรพงศ์หรือแตงโมแล้วนะคะ
หลังจากที่ระดมค้นหากันมาหลายชั่วโมง
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเป็นมนุษย์เป็นร่างคนแน่
แล้วก็ระดมกำลังเข้ามาตรวจสอบนะคะ
จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบก็ได้มีการยืนยันว่านี่คือแตงโมจริง
เนื่องจากว่าชุดเนี่ยตรงกับชุดที่สวมใส่ที่พบเห็นจากกรณีที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
ซึ่งจุดที่พบเห็นเนี่ยก็เป็นจุดที่มีการไปทำพิธีลอยดอกบัวค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะที่เราได้รับแจ้งมาขณะนี้ก็อยู่ระหว่าง
การเตรียมเคลื่อนย้ายศพนะคะไปตรวจสอบต่อไป
และนี่ก็เป็นหนึ่งในผลงานของเธอ
เธอเองก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถแล้วก็โด่งดังนะ
โดยเฉพาะคนยุคเก้าศูนย์เนี่ยค่ะจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ
คุณแตงโมนะครับเข้าวงการบันเทิงในขณะที่กำลังเรียนอยู่ในระดับ

จากการที่จริงเขาเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะ
แล้วตอนนั้นมีแมวมองไปเห็นเห็นแววก็เลยชักชวน
มาทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ได้รับตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ด้วย
จากนั้นนะครับก็ได้ร่วมงานกับทางช่องเจ็ดพูดถึงเรื่องของผลงาน
ที่แบบว่าดังมากส่งให้เธอดังจริงเรื่องเบนจาคีตาความรัก
อยู่ในสังกัดช่องเจ็ดอยู่สิบเอ็ดปี
หลายคนก็เสียอกเสียใจค่ะเพราะว่าเธอก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถนะคะ
เรียนจบการแสดงนะคะเรียนจบปริญญาตรีสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง
วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตใช้เวลาเรียน สอง ปีครึ่ง เกรดเฉลี่ยก็ สามจุด
ถือว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ฝากผลงานเอาไว้เยอะแยะมากมาย
จริงเรื่องนี้ยังมีอีกหลายประเด็นนะฮะติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีของเรา

คุณผู้ชมฮะในวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับ
ให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ
อะเรื่องราวของเรามีอะไรบ้างนั้นนะคะไปติดตามกันเลยในสบัดข่าวเด็ด
ที่จังหวัดลำพูนครับตำรวจกว่าสิบห้านายพร้อมเหล็กง่ามครบมือลงพื้นที่ไปสยบหนุ่มคลั่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ส่วนที่ภูเก็ตโซเชียลวิจารณ์หนักเมื่อมีกลุ่มชายฉกรรจ์สามคนเข้าไปฉุดกระชากและล็อกคอแม่ค้าขายดอกไม้เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
และเรื่องนี้ครับหากคุณคิดจะแซงรถคันหน้าขอให้คำนวณดีๆไม่อย่างนั้นอาจจะเสียหลักได้ทุกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
คู่กัดสะบัดข่าว
นอนมา นอนนอนนอนมา นั่งลง
ดูดูจับจับดึงขามาดึงขามา ดึงขามา
ค้ำไว้ค้ำไว้ ค้ำคอไว้ค้ำคอไว้ก่อน ค้ำคอไว้ก่อน ระวังขา

เดี๋ยวนะดูให้ปลอดภัยก่อน เอาขาดึงขาลูกออกลูกออก

ยอมแล้วยอมแล้วโอเค โอเค นี่สิบ

เจอกับหนุ่มคลั่งคนนี้นี่อยู่คนเดียวแล้วก็ท่าทางอย่างนี้

ชี้หน้าด่าตำรวจแล้วก็บอกว่ามาเลยมาเลย

แต่เขาก็ไม่หนีไปไหนใจถึงจริงพ่อหนุ่มเอ้ย
ยังไงต่อ ก็ดูมีกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง

อยู่กลางป่ากลางทุ่งแบบนี้เลย

ใช่ครับคุณชิสาอยู่แถวริมถนนสายผู้แคร์
โอ้โห แล้วก็ยังเดินป้วนเปี้ยนไป

อยู่กลางไร่ข้าวโพดแล้วนำก้อนหินทุ่มลง

อาการคลั่งหน่อยแบบว่าคุยไม่รู้ เรื่อง เนี่ย ไง
ตำรวจพร้อมอุปกรณ์ค่อยๆย่างเข้าไปย่างเข้าไป
โอ้โหสุดท้ายก็ต้องไปกันแบบนี้ครับเพื่อความปลอดภัยด้วย

ส่วนผู้ชายคนนี้ก็ท้าทายตำรวจไม่จบไม่สิ้นนะ
แต่ว่าท้ายที่สุดจะมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับเขาล้มลงไปนอนกับพื้นนะคะ
จังหวะนั้นวินาทีนั้นแหละค่ะตำรวจก็เลยกรูกันเข้าไปนะคะ
ดูวินาทีนี้นะ คือประมาณว่าอย่า เข้ามานะ เนี่ยค่ะคุณสังเกตนะ
แล้วท่านท่านที่อยู่ซ้ายมือเนี่ยถือปืนไฟฟ้าอยู่นะเห็นไหม
คนที่เขาก่อเหตุไหมเดี๋ยวฟันนะฟันนะเดี๋ยวฟันนะ

เออเนี่ยนะล้มลงไปง่ายเลยคุณตำรวจก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ
ก็ไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้พบว่าเขาพกมีดยาวสามนิ้วเอาไว้ด้วย
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานจากนั้นก็นำตัวนายคนนี้ไปที่สภหน้าพระลาน
เดี๋ยวส่งไปตรวจกันต่อที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทนะคะ
เอาไปถามคนนี้ครับนางมุกโปรยขุนทศอายุหกสิบห้าปี
เธอก็เล่าว่านี่แหละฮะเธอเป็นแม่ของพ่อหนุ่มข้างคนนี้

ลูกชายมีอาการคลั่งได้ สองถึงสาม วันแล้ว
ลูกชายมีอาการทางประสาท

เคยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทมาแล้วเมื่อสามวันที่แล้วนั่นแหละ

แล้วมักจะมีพฤติกรรมแบบนี้ถือไม้ถือมีดเผาสิ่งของ
มักพูดถึงเรื่องพระบ้าง

เรื่องจะไปกู้เมืองกู้เมือง
โอ้ก็เป็นเรื่องของอาการทางจิตประสาทนั่นแหละ

ฉะนั้นฝากย้ำตรงนี้ใครมีอาการทางจิตประสาทกินยากันด้วยนะ

เป็นที่พูดถึงของชาวเน็ตมากนะคะ

ถามว่าทำอย่างนั้นทำไมเอาไปดูภาพกันก่อนเลย
ค่ะ ขายดอกไม้ไม่ได้ขายยาบ้าเว้ย
ขายดอกไม้อยู่มาล็อกคอ ดูดูได้มาด่า
ไม่มีสิทธิ์แต่ต้องผู้หญิงมาจับผู้หญิงด้วยนะคะ เออเดี๋ยวก็รู้แหละ เออขึ้นศาลข้อหาไอ เออ มันนึกอยู่
มีคลิปหมดค่ะมีคลิปหมดไม่ต้องพูด
ขายดอกไม้อยู่มันคือมาแตะต้องตัวนะคะ
เนี่ยค่ะคือตามถ่ายคลิปเลยแล้วก็มาจับฉันทำไมมาล็อกตัวฉันทำไมนะคะ
ปรากฏว่าคุณคะชายชะกันสามคนที่มาล็อกตัวแม่ค้า
ที่เขามีอาชีพขายดอกไม้ให้กับนักท่องเที่ยวภายในซอยบางลาเขตเทศบาลเมืองป่าตองจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทั้งสามคนนี้เป็นตำรวจนะ

เออเขาก็มีเหตุผลในการมาจับอะส่วนแม่ค้าที่ถูกจับก็นำตัวส่งฟ้องสารแขวงเพื่อดำเนินคดีต่อไปอะค่ะ
ครับคือนายวัญชาติสามีของนางสาวจันเพ็ญเลือดสุรินเนี่ยนะฮะ
เป็นแม่ค้าสาวที่อยู่ในคลิปบอกว่าตัวภรรยาของเขาเนี่ย
ถูกตำรวจสวปะตองส่งฟ้องศาลไปแล้วในข้อหาจำหน่ายสินค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหามินประมาทเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่รวมถึงถูกศาลแขวงจังหวัดภูเก็ต

ส่วนรายละเอียดของเหตุการณ์เนี่ยนายวัญชาติบอกว่าตอนนั้น
ภรรยาของเขากำลังยืนอยู่กับลูกสาวค่ะจู่ก็มีผู้ชายสามคนเดินเข้ามา
เดินเข้ามาล็อกตัวแบบเนี้ยนะคะมาแบบว่าไม่ได้มีปีมีคุยไม่ได้คุยอะไรเลยนะคะ
แล้วก็ถามว่าใครอนุญาตให้มาขายของตรงนี้รู้ไหมเนี่ยว่าตัวผู้ชายเขาตัวเขาเป็นใคร
อันนี้พูดแบบสุภาพนะคุณผู้ชมมาขายของที่นี่ได้ยังไงแบบนี้คุณชนะ
แล้วคุณวัญชาติยังบอกอีกนะครับว่าแค่เห็นในคลิปก็ตกใจว่า
ทำไมทำแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
แล้วก็ขณะเกิดเหตุลูกสาวสองคนของเขาก็ยืนร้องไห้เพราะอะไร

พันตำรวจเอกสุจินนินบดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรป่าตอง
ชี้แจงว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีประชาชนร้องเรียนมา

สร้างความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยว
ตำรวจนอกเครื่องแบบก็เลยลงพื้นที่ไปไงคะก็เลยกลายมาเป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ อืมอะคุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะฮะเหตุการณ์นี้
เนี่ยคนใช้รถใช้ถนนต้องดูครับ โอ้โหนี่เรามีภาพหลายมุมให้ได้ดูเลยนะ
นี่ภาพนี้นี่โอ้โหนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกไว้

เป็นไฟเขียวที่อาจจะบอกว่าเออเลี้ยวขวาได้หรือเปล่า

แต่เห็นอยู่ว่าฝั่งนี้มันมีไฟเขียวขึ้น

รถพ่วงมาชนอย่างเต็มเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ยังไงหลังเกิดเหตุนี่หือ

อย่างที่เห็นนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะ

ดีที่ตรงห้องคนขับห้องโดยสารเนี่ย

แต่ใจเนี่ยใจหายใจคว่ำไปแล้วแหละ
ยังไงก็เตือนกันแล้วกันระมัดระวังด้วยการขับรถด้วย

ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราว

ส่วนคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ก็ติดตามกันได้วันพรุ่งนี้
เวลาสี่โมงถึงห้าโมงเย็นกับพี่เอชายาและพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะต้องลากันไปก่อน

ตั้งเนี่ย เป็นอะไรวะเป็นหวัดไหม หรือว่าโควิด